คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่เมื่อวานเราเล่าไป
มีลูกชายก่อเหตุจ้วงแทงพ่อจนพ่อบาดเจ็บสาหัส
ลูกชายบอกว่าจะช่วยแม่
เพราะว่าพ่อทำร้ายร่างกายแม่พ่อเคยเอามีดปาดคอแม่ด้วยซ้ำ
แล้วลูกชายเห็นพฤติกรรมความรุนแรงแบบนี้ในครอบครัวมาโดยตลอดเลย
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะเล่าไปเมื่อวานอันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ล่าสุดก็คือลูกชายมากราบเท้าพ่อ มาขอขมาพ่อมาขอโทษนะคะอ๋อเหรอฮะ อ่า
คุณพ่อเนี่ยร้องไห้ ลูกชายก็ร้องไห้ ครับ
จากภาพอย่างนี้จากภาพที่แบบไปแทงพ่อ
กลายเป็นว่าพ่อร้องไห้แล้วพ่อบอกไม่โกรธลูกเลยนะไม่เอาผิดลูกเลย
แม่เองก็ร้องไห้กลายเป็นทั้งครอบครัวร้องไห้กันหมดเลย

ใช่ค่ะคือกลับมา ทั้งน้ำตาแล้วก็มากราบขอขมาพ่ออย่างที่เห็นในภาพ
เดี๋ยวดูการกราบขอขมาก่อนเลยนะคะ
ผมทำผิดไปแล้วพ่อ ใจทำกัน จบไปลูก อย่าไปคิดมาก ไม่มีเงินไม่มีทองผมโทรบอกผมนะ
ไปคิดมาทำการทำงาน
เจ็บป่วยเลยบอกผมนะ

ไปเก็บลงจบลงเป็นทนายการทำงานกับ ผู้ใส่ครับ

ถ้าโรใจพ่อนี่มันโทรเข้ามันพูดดังเหรอลูก

เติมเงินยังอะ นี่นะลูกนะ ใจเย็นนะลูกนะ

เขาเป็นพ่อเราแต่ดีจะช่วยยังไงก็เป็นพ่อเรานะลูกนะ

ใจเย็นเย็นกว่านี้ต้องมีสติจะทำอะไรต้องมีสตินะลูกนะ

อืม

แม่หนูหายไปแม่ก็คิดถึงหนูนะลูกใจจะขาดนะ
นี่นะคะครอบครัวก็เข้าใจกันแล้ว
ร้องไห้กันหมดเลยทั้งพ่อทั้งลูกทั้งแม่
ลูกก็คือน้องคิงอายุสิบแปดนะคะ
คุณพ่อคือนายกฤษดาแสงสุกหรือนายน้อยอายุห้าสิบ
ย้อนเหตุการณ์นิดเดียวเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อวานนี้
ซอยสุขสวรรค์ยี่สิบเก้าหรือซอยราชบุรณะยี่สิบสองแยกสามในกรุงเทพ
อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
นายกฤษดาหรือนายน้อยอายุห้าสิบผู้เป็นพ่อเนี่ยถูกแทง
บาดเจ็บนอนร้องโอดโออยู่บนพื้นกำลังจะหมดสติอยู่แล้วอะ
คือในน้อยถูกแทงที่แขนนะคะนอนจมกองเลือดอยู่

อันนี้คือภาพตอนนี้จะหมดสติอยู่แล้วอะค่ะ
เมื่อวานให้ดูไปคลิปนี้ที่กู้ภัยต้องเรียกให้ตื่น
ชวนคุยบอกอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับ

แล้วคนก่อเหตุก็คือน้องคิงอายุสิบแปดลูกชายของนายน้อย
บอกว่าแค้นพ่อพ่อเมาทำร้ายแม่ตลอดเลย

แล้วคิงเห็นภาพแบบนี้ตั้งแต่เล็กจนโต

ก็เลยเอามีดแทงพ่อจนได้รับบาดเจ็บนะคะ

เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ยื้อยุดกันออกมาหน้าบ้าน และน้องคิงลูกชาย ตรงนี้นะฮะ
น้องคิงคือใส่เสื้อน้ำเงินนะคะ ถือมีดสปาต้าตามออกมาฟันพ่อ ครับ
เพื่อที่จะหยุดพ่อว่าอย่าตีแม่ แม่ก็หันไปห้ามลูก
แต่ลูกก็ยังไล่ฟันพ่อ นี่ค่ะ พ่อก็ดึงแม่ไปกองกับพื้น ครับ
คือพ่อก็เมานะ พ่อก็เมาด้วย คนก็ต้องมาห้ามกันอะชาวบ้านกับหลานสาวอะไรมาห้าม ใช่ฮะ
นะคะคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป คือตัวพ่อเองเนี่ยก็กลับมาบ้านแล้ว
ทำผงทำแผลอะไรเรียบร้อยถูกฟันเขาที่แขนซ้าย

จำได้แค่ว่าทะเลาะกับภรรยาจำได้แค่นี้
ตอนหลังจากถูกฟันแกยังเดินไปเอาเรื่องเอาราว

ว่าเมาแล้วตบตีทำร้ายร่างกายภรรยาจริงแล้วเป็นบ่อย

เสพบ้างเวลามันปวดเมื่อยแขนขาออกไปทำงาน
เสพบ้างเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
จริงผมก็ทำการทำงานมาคือกัน
งานมันงานเรือมันนานมี

มันไม่ได้มีทุกวันนะครับ

แฟนมาครับ
คือเรื่องนี้คือเราไม่อยากจะให้ถึงตำรวจไม่อยากให้
ครับ ไม่ถึงหรอกครับ

เรื่องมันในครอบครัวนะมันจบไป

แล้วก็เป็นบทเรียนเมียนะครับ

จะไม่เอาเรื่องลูก ไม่เอาเรื่องครับไม่เอาเรื่องครับ

นี่พอพ่อบอกว่าจะไม่เอาเรื่องลูก

จังหวะที่คุณสุชาดาทีมข่าวของเรากำลังคุยกับพ่ออยู่

แล้วก็ร้องไห้เลยขอโทษพ่อ
คิงก็บอกกับพ่อว่าที่ทำลงไปเนี่ย

พ่อยกโทษให้กลับมาทำงาน
กลับมาทำมาหากินนะไม่ต้องหนีเพราะพ่อ
ไม่เอาเรื่องลูกส่วนแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลาเหมือนกัน
คือร้องไห้กันหมดเลยสามคนพ่อแม่ลูก ครับ
น้องคิงเปิดใจกับคุณสุชาดาทีมข่าวของเรานะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้โกรธพ่อหรอกไม่เคยมีความคิดจะทำร้ายพ่อมาก่อนเลยด้วย
แต่ตอนเกิดเหตุมันทนเห็นแม่ถูกทำร้ายไม่ได้จริง
แล้วภาพที่เห็นมันเป็นภาพซ้ำ ซ้ำๆเดิมๆที่เห็นมาตั้งแต่เด็กจนแบบ อืม
มันทนไม่ไหวแล้ว ก็เลยเอามีดที่พ่อยื่นให้ด้วยความเมา ครับ
ฟันพ่อเลยนะคะยอมรับว่าเสียใจมากเครียดมาก
หลังก่อเหตุคือที่หายไปอะ ร้องไห้ตลอดเลย
คิดอยู่ในใจตลอดว่าไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เลยไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย
สิ่งที่อยากจะขอพ่อเป็นครั้งสุดท้ายก็คืออยากให้พ่อเลิกยา
อยากให้พ่อเลิกเล่า ไม่ใช่ทำเพื่อตัวลูกและแม่นะ
มันคือสิ่งที่พ่อควรจะทำเพื่อตัวพ่อเอง
ช่วยแม่ครับ เห็นแม่โดนมาเยอะครับ
ที่เราอยากจะขอกับพ่อวันนี้อยากจะขอเรื่องอะไรให้เขาเลิกเหล้าไหมเลิก เลิกยาครับ

หยุดได้แล้วครับยามันไม่ดี
ทำไปก็ไม่นี่หรอก ตัวเราไม่ได้อยากที่จะทำแบบนี้อยู่แล้ว
อยากแล้วครับ หลังเกิดเรื่องเนี่ยเราแบบเป็นยังไงบ้างใจเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไง เครียดไหมร้องไห้ไหม ร้อง
ครับ ต้องเก็บเอาไว้ครับ
พ่อสัญญาเลยนะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ ครับ
จะเลิกทุกอย่างเลิกเล่าเลิกยาเลิกทุกอย่างที่มันทำให้ชีวิตแย่ลง
ดีเลยฮะ จะปรับปรุงตัวเองสงสารลูก
ไม่อยากให้ลูกต้องมาติดคุกเพราะตัวเองฟังเสียงพ่อดูนะคะ
ลูกขอแค่ว่าให้เลิกเล่าเลิกยาใช่ไหม จะเลิกให้ไหม
จะได้ไม่เลิกครับไม่มีแล้วครับต่อไปไม่มีปัญหานะครับ.
รักลูกไหม โกรธลูกไหม รักครับ ไม่โกรธครับ
และสองสามีภรรยาคู่นี้ก็คือพ่อกับแม่ค่ะเขา นั่งคุยกันเลยครับ
จับเข่าคุยกันเลย ตกลงจะไม่เลิกกันนะ
แต่จะแยกกันอยู่สักพัก ตัวพ่อจะกลับไปอยู่นครพนมเพื่อรักษาตัว อืม
แม่กับลูกก็จะอยู่ด้วยกันพ่อจะส่งเงินไปให้ใช้
แล้วก็ตัวแม่กับลูกถ้าเกิดทำงานหาเงินได้ก็จะส่งไปให้พ่อจะดูแลกัน
ส่วนจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกสามคนหรือเปล่า
ต้องดูพฤติกรรมของผู้เป็นพ่อนั่นแหละ ที่รับปากที่สัญญาเอาไว้ว่าจะเลิกยา ครับ
จะเลิกเล่าจะเลิกทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตมันแย่ลงเนี่ย
จะเลิกได้ไหมจะปรับปรุงตัวได้จริงไหมถ้าเลิกได้ปรับปรุงตัวได้เขาก็พร้อมนะคะ
อยากจะกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสามคนพ่อแม่ลูก
เลิกได้ถ้าพี่กิจสดาจะเลิกจริงผมเชื่อว่าเลิกได้ ใช่เป็นกำลังใจ
เลิกให้ได้เถอะ แต่พี่กิจสดาที่ที่ที่บอกว่าโอ้ยาไม่ได้ติดหรอก
มันกินแค่เวลามันปวดมันเมื่อยอะคือพี่สุยาว่าผมนะ คือไอ้นั่นแหละ
คือติดเพียงแต่ว่ามันจะติดมากติดน้อยใช่ไหมบางทีคนเรามันปวดมันเมื่อยเหลือเกิน
ไม่ได้กินแล้วมันปวดมันเมื่อยอย่างเงี้ยอันนี้คืออันนี้ต้องเลิก
เลิกไปเลยไหนแล้วก็เลิก ไปหมดเลย อาจจะเป็นข้ออ้างหาเหตุผลให้ตัวเองเสพยาอะไร
หลายคนก็จะมีข้ออ้างแตกต่างกันไปนะคะขอให้เลิกให้ได้